ในกรุงเทพจะมีการชุมนุมอยู่สี่กลุ่มด้วยกันนะครับ
คือนายจตุพรพรมพันธ์แกนนำกลุ่มไทยไม่ทน
นะแล้วก็คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยเนี่ย
พร้อมกับแนวร่วมด้วยไปยื่นหนังสือถึงรัฐบาลเพื่อชี้แจงสาเหตุที่ต้องชุมนุม
บอกว่าต้องชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรี
แล้วก็มีข้อเสนอต่างอยู่สามสี่ข้อด้วยกัน
อย่างเช่นการยกเลิกประกาศพรกรฉุกเฉินการแก้ไขรัฐธรรมนูลใหม่ให้เป็นประชาธิปไตย
นะครับ นายจตุพรยืนยันว่าการชุมนุมที่จะมีขึ้น วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้
ที่ทราบมาก็คือว่าเริ่มมีการขัดขวางการชุมนุมแล้ว
แต่ยืนยันจะชุมนุมเหมือนเดิม
ในกลุ่มของนายจตุพรนัดหมายชุมนุมเริ่มต้นที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศ
เวลาสิบหกนาฬิกานะครับแล้วจะเดินไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
หากถูกปิดกั้นจะใช้แผนยุทธการแม่น้ำร้อยสาย
คือต่างคนต่างมาแล้วก็มาเจอกัน
เดี๋ยวฟังนะฮะที่คุณจตุพรให้สัมภาษณ์เอาไว้ ในยุทธการแม่น้ำร้อยสายนั้น ประกอบด้วยความหลากหลาย แต่เราจะใช้แผนพิฆาต ฟ้าทลายโจร จัดการกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นพฤติการพฤติกรรมต่างๆซึ่งได้ลำดับความกันมาตั้งแต่ต้น ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ยิ่งอยู่นานวัน
ประเทศยิ่งล้มละลาย เพราะโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เราสามารถใส่หน้ากากมาชุมนุมได้
ป้องกันตัวเองได้พกแอลกอฮอล์มานะครับ
ไม่มีอะไรที่มันจะน่ากลัวไปกว่าความหายนะของชาติ
เพราะผมเชื่อว่าอีกสองสามเดือนนั้นเมื่อคนสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับ
ไม่ว่าการฆ่าตัวตายหรือจะฆ่าคนอื่นตาย
ลักวิ่งชิงปล้นจะเต็มทั้งแผ่นดิน
ขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับก็ได้ออกมาเตือนนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่
ห้ามการชุมนุมห้ามทำกิจกรรมห้ามมั่วสุมนะครับ
จะผิดพรกรฉุกเฉินด้วยเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าด้วย
เพราะฉะนั้นอยากจะให้แกนนำผู้ชุมนุมเห็นแก่บ้านเมือง
เพราะประเทศบอบช้ำมามากแล้วขอให้โควิดเนี่ยมันผ่านพ้นไปก่อนได้ไหม

ขณะเดียวกันวันนี้ในการประชุมคอรมอนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์นายมนตรีไม่ได้แถลงผลการประชุมคอรมอลนะครับ
มอบหมายให้โคศกประจำสำนักนายมนตรีนายอนุชาบุรพชัยศรีเนี่ย

โศกรัฐบาลบอกว่านายมนตรีมีความเป็นห่วงประชาชน
โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
หวังว่าประชาชนจะพิจารณาว่าการออกมาร่วมชุมนุม
ไม่ว่าในที่แห่งใดมีความสุ่มเสี่ยง
เพราะสถานการณ์ติดเชื้อยังมีการแพร่ระบาดในคลัสเตอร์ต่างเกิดขึ้น
ขอให้ประชาชนพิจารณาหลีกเลี่ยงในการรวมตัวหรือชุมนุมในลักษณะดังกล่าว
หากมีการฝ่าฝืนไปทำผิด
ก็จำเป็นจะต้องพิจารณาและดำเนินการไปตามกฎหมายที่มีอยู่
มิถุนายน พฤหัสนี้นะครับจะมีชุมนุมนะครับในกรุงเทพ ใช่ค่ะค่ะ